ทักทายกันมาเยอะรายงานสภาพอากาศกันก็มาเยอะ

แล้วก็ชวนไปที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไส

งานฝ้ายทอใจครั้งที่สิบแล้วจัด
ใต้แนวคิดวิถีไทยร่วมสมัย

สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

ซึ่งพระองค์มีพระราชประสงค์ให้อนุรักษ์ศิลปะ

ไปชมผ้าไฟทองมือสวยจากรายงานค่ะ
ลายสวยงามบนผืนผ้าไฟที่พิมพ์ลายพิเศษห้าลาย

ปลาตะเพียนทองในสายน้ำพระไทย

และปูราชินีกษัตรีห้ารอบ
จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ

เป็นแรงบันดาลใจให้นักออกแบบ
สร้างสรรค์ผลงานชุดผ้าไทย

สวมใส่ในชีวิตประจำวันได้

ก็เป็นไปตามแนวคิดหรือการดำเนินงาน

หัตถศิลป์ในชีวิตประจำวันนะคะ

มีของใช้ เรามีเวิร์กช็อปด้วยนะ

ผ้าทั้งสิ้นแล้วก็

ซึ่งจะจำจัดจำหน่ายจัดจำหน่าย

ก็อยากเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชม

ที่จัดที่ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ

บางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
อมรรัฐนิยมค้าเล่าว่า
ได้รวมกลุ่มหัตถสินครามทองบ้านนานกเขา

หลังว่างเว้นจากการทำนาทำไร่

ทำให้กลุ่มแม่บ้านมีงานทำ
มีรายได้อยู่ดูแลลูกดูแลครอบครัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดสกลนครค่ะ

ให้คนชาวบ้านที่ว่างเว้น

โดยทอจะไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม
ผ้าฝ้ายท่านก็ส่งเสริมให้มีอาชีพ

สนับสนุนให้นักออกแบบหามาออกแบบ
ลวดลายสีต่างๆให้มันสวยงาม
ให้มัน ร่วมสมัย

ขายในประเทศให้ได้ราคา

จำลองชุมชนทอผ้าฝ้ายไทย

ระหว่างประเทศองค์การมหาชน

และทายาทช่างศิลปะหัฐกรรม

ได้เห็นถึงภูมิปัญญาและวิถีชาวบ้าน

อีกทั้งยังมีกิจกรรมให้ฝึกทำงาน

ที่มีพระราชประสงค์ให้ราศดรมีอาชีพการทอผ้าไฟ

และยังเป็นการสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยอย่างยั่งยืน